หลังจากที่เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนก็โวยวายนะ
ที่ขอเพิ่มเอกสารเนี่ย

วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ก็หยุดผลิตยา

แต่ท้ายที่สุดวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
แล้วหมอพื้นบ้านหมอแสง
แต่สาธารณสุขยังติงอย่าทิ้งแผนปัจจุบัน

เมื่อวานนี้นะฮะนายแพทย์ปราโมทเสถียรรัฐ
รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยมาบอกว่า
เอกสารที่หมอแสงส่งมาให้ที่ขอไปสองชิ้น
เอกสารก็คือเอกสารการยอมรับของคนในชุมชนไม่น้อยกว่าสิบคน
และเอกสารการยอมรับของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
มาถึงมือของกระทรวงครบเรียบร้อย

ดังนั้นครับนายแพทย์เกียรติภูมิวงวรจิตวงรจิต
ธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
เซ็นลงนามออกใบรับรองให้แก่นายแสงชัยเป็นหมอพื้นบ้านแล้วครับ

รองอธิบดียืนยันมาแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะที่รีบเซ็นเนี่ย
เพราะเกรงกลัวต่อเส้นตายของหมอแสงชัยเขาหรือเปล่า

รองอธิบดีบอกว่าไม่กังวล
และไม่ใช่จะไม่ให้ใบรับรองกับนายแสงชัย
แต่เพราะขาดเอกสารสองชิ้นประกอบการพิจารณาเนี่ย
อย่างไรก็ตามตอนนี้อธิบดีเซ็นครบถ้วนลงนามเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี้ถามว่าหมอแสงได้เป็นหมอพื้นบ้านที่เชี่ยวชาญด้านใด
คนที่จะหลดปากกาเซ็นบอกว่าการออกไปรับรองหมอพื้นบ้าน
ไม่ได้บอกว่ามีความเชี่ยวชาญสาขาไหนโดยตรง
คือมันจะไม่เหมือนแพทย์ที่มีใบประกอบโรคสิน

หากหมอพื้นบ้านต้องการความเฉพาะด้าน
หรือต้องการใบอนุญาตเป็นแพทย์แผนไทย
หลังจากนี้ก็ต้องไปทำตามหลักสูตร
เพื่อที่จะมาจดทะเบียนเพิ่มเติมต่อไป
คือมันยังไม่จบไงต้องเป็นขั้นเป็นตอน

ใช่ฮะแต่ใบรับรองเป็นหมอพื้นบ้าน
ถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติและยกระดับหมอพื้นบ้าน

เดี๋ยวว่ากันอีกที
แต่ว่าทางรองอธิบดีก็บอกเออก็
สมุนไพรแล้วผู้ป่วยทุกท่านครับ

คือต้องไปตรวจสอบตรวจเลือดตรวจค่าเลือดอะไรก่อน
ทำควบคู่กันไป อืมนะครับ
เป็นความคืบหน้าอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังกัน
เพราะว่าเรื่องของหมอแสงหลายคนก็ยังสนใจ
บอกว่าโอ้หมออย่าเพิ่งหยุดผลิตเลย
ถ้าหยุดผลิตแล้วยาที่จะมาให้เราเนี่ย

ทีนี้ใครที่เตรียมจะไปรับนะคะทราบข่าวนี้แล้ว

ไปลงบันทึกประจำไว้ได้เลย
ที่สถานีตำรวจภูทรปราจีนบุรี

แต่ว่าวันนี้ก็ต้องรอท่าทีของหมอแสงอีกนะ
ว่าหมอแสงจะออกมาตอบรับเรื่องของการ
เอกสารของทางกรมเขายังไงต่อ